คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์บนท้องถนนค่ะ
มีรถคันหนึ่งคล่อมเลนมาแล้วลักษณะคล้ายกับคนเมานะคะ
รถอีกคันนึงบีบแตรเขาบอกว่าเป็นการเตือน
เตือนกันไม่ได้เลยเหรอเตือนกันแบบโอ้โหถึงขั้นลงมาทะเลาะกันเลยนะคะ
เป็นยังไงเมาเปล่า ไม่เมา

ไม่ไม่มีกระเช้านะครับถ้าพี่ทำผมเนี่ย

ถ้าพี่ทำอะไรผมผมแจ้งตำรวจอย่างเดียวนะครับ

คล่อมเลน ใช่ก็ผมก็บีบแตรไล่พี่ไง
ทำไมต้องบีบแต่ไล่ตีไฟก็พอไหม แม่พี่เมาหรือเปล่า
มารยาทอะกูเมา ผมเมาเนี่ย เออ เอาพี่เมาใช่ไหม เมาใช่ไหม เมาผมว่าพี่กลับบ้านเถอะนะ พี่อย่ามาคุยกับผมงี้เลย เดี๋ยวลงโซเชียลเมื่อไหร่ มึงลงเลย มึงอย่านักเลง ผมจะไม่
ท้าเลยพี่นะ มึงอย่า ผมไม่ได้นักเลงนะอ้าวอ้าวอ้าวอ้าวอ้าว อย่าคิดว่ารถตัวเองใหญ่กว่า ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับพี่ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยไม่
เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวครับพี่ อ่า ไม่เกี่ยวครับพี่ อ่า ไม่เกี่ยวครับพี่ ไม่มีกระเช้านะครับ แล้วยิ่งทำแล้วยิ่งทำร้ายร่าง ลงเลย
ผมด้วย อืมมิ้วคงไม่ต้องอธิบายอะไร
มากนะคะคุณผู้ชมค่ะตามคลิปเลยค่ะคือผู้ชายที่ลงมาจากรถ

เลน แล้วเขาก็ยอมรับใช่ไหมคะว่าเขาเมาคือเมาแล้วขับฝ่ายที่นั่งอยู่ในรถแล้วก็โต้ตอบกันเนี่ยก็เป็นฝ่ายเจ้าของคลิป เขาบอกว่าเขาบีบแตรเตือน ฝ่าย ครับครับอืม
ที่เมาบอกว่าทำไมถึงบีบแตร่เตือน ตีไฟใส่ก็พอมันต่างกันยังไงคะพี่อุ๋ยคะ ตกใจมั้งบีบแตรแล้วตกใจ
หรือเปล่า แล้วรถจะมีแตรเอาไว้ทำไมคะ นี่มาถึงหน้ารถตรงนี้เลยนะเนี่ย มีการท้าทายกันให้ไปเจอที่สอนอคลองตันด้วยนะคะเพราะว่าตอนท้ายๆเหมือนเขาปาอะไรใส่รถ
ประเด็นมันก็อยู่ตรงนี้แหละ เพราะเขายอมรับว่าเมา เนี่ยบอกเมา